คุณผู้ชมคะเรื่องนี้ก็กลายเป็นความชุลมุนบวกความแตกตื่น
ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยอยู่ในชุมชนแห่งนี้เห็นคน
เอาแค่ถ้าเกิดว่าเขาแค่ไม่ใส่เสื้อตัวเดียวเราก็มองแล้วนะ
นี่ไม่ใส่หมดเลยค่ะแก้ผ้าล่อนจ้อนเดินอยู่กลางวันแสกๆไปดูค่ะ
คุณผู้ชมคะอย่าเข้าใจผิดนะคะเราไม่ได้ใส่เอฟเฟคเสียงเพื่อความบันเทิงแต่
อย่างใดแต่มันเป็นกล้องจากหน้ารถของรถคันหนึ่งที่ขับตามชายคนนี้แล้วเขาเปิด
เสียงเพลงอยู่ในรถมันก็เลยประกอบกับภาพข่าวไปในตัวนั่นเองค่ะผู้ชายคนนี้นะคะ
เดินอยู่แบบนี้ในชุมชนค่ะ
ชุมชนนี้อยู่ในซอยนครเขื่อนขัน๒
อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการค่ะ

คุณดูดิกลางวันแสกเดินแบบนี้ไม่ได้ใส่อะไรเลยอะ
แล้วแต่ละบ้านเขาก็มีผู้หญิง
มีลูกเด็กเล็กแดงใช่ไหมล่ะ เนี่ยบางคนก็ไปเรียกเนี่ยให้กลับไปใส่เสื้อผ้าที่บ้าน ใช่ครับ
เจ้าตัวก็เดินไปเรื่อยเดินวนไปวนมาอยู่แถวนั้นนะคะ
ระยะทางในสามร้อยเมตรโอ้ไม่สนใจใครเลย
แล้วชาวบ้านอย่างที่บอกเขาตกใจกัน
หนึ่งในชาวบ้านชื่อคุณสาวนีวิมารรัฐอายุหกสิบปีค่ะ
คุณป้าสวนีบอกโอ๊ยไอ้ปุ้ยเนี่ยเหรอ
นายปุ้ยชอบกินเหล้าสติไม่ค่อยดีนะหนู
ครั้งแรกเคยเห็นไม่ใส่เสื้อผ้าอะไรเลย
โอ้โหครั้งนี้เนี่ยเห็นบอกว่าเดินแก้ผ้ามาแบบนี้

คุณนพดลแสงวินานบอกว่าชาวบ้านมาแจ้งเป็นประจำเลย
ในปุ้ยคนนี้ชอบเดินแก้ผ้าบนถนน
จริงเคยเคยไล่ไปแล้วแล้วเห็นบอกว่ามีเมาด้วยนะ
มีอาการทางประสาทรู้มาว่าขาดยาก็เลยมีอาการกำเริบ

อันนี้ต้องถามครอบครัวเขานะทำไมไม่พาไปรักษา

ถูกรถชนเองหลายครั้งไม่ใช่ครั้งเดียวด้วยนะ

ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องลูกชายดื่มเหล้าแต่อย่างใด
มีเรื่องถูกทำร้ายร่างกายอีก
สมองของลูกก็กระทบกระเทือน
ไปหาหมอจิตเวทมาเป็นประจำ
แต่ลูกชายเนี่ยขาดยาก็ไม่ค่อยได้กินยาหรอก

แม่เนี่ยพอมีคนไปบอกปุ๊บขายผักอยู่

แล้วก็พาตัวในปุ้ยกลับบ้านไปค่ะ

ตำรวจสพพระประแดงขาว่ายังไง

รู้แล้วในปุ้ยเขามีอาการป่วยทางจิตเวทจริง

เดี๋ยวตอนนี้ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้ว
ต้องพาคือในปุ้ยไปรักษาที่โรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยาต่อไปค่ะ
ต้องบำบัดแล้วก็รักษานะฮะ ใช่ค่ะ